คลิปเดือดก่อนนะคะบนท้องถนนอีกแล้วเดือดมากเลย
คุณผู้ชมดูคลิปก่อนงงไม่เป็นไรเดี๋ยวอธิบายเพิ่มเติมค่ะ
ไม่เอานะ ไม่ได้แกล้งพี่ ปาดหน้าพ่อผม

มึงตายเปล่าน้องเออมึงเก็บตัวทับไปนั่งไป ก็มึงทำพ่อกูอะ อะไร ฮะอะไรอะ วัด เออกูดิกูยอมแต่มึงทำพ่อกูอะ
พอจะเดาเรื่องออกไหมคะ เออนั่นแหละค่ะ ท่านพลือครับ
คนใต้คนเป็นคนขับรถเก่งนะคะมีการต่อยกันนะนะ
เออเกือบวางมวยใช้คำว่าหวิดวางมวย
เมื่อสักครู่น้องผู้ชายได้ยินเสียงไหมก็ทำพ่อผมก่อน
พ่อฆ่าใครอย่าแตะนะคะแต่ได้ถ้าไม่กลัวโดนเตะนะคะ
เพราะดีมากเห็นไหมคะมารุมมาตุ้มกันพลเมืองดีทั้งนั้น
เข้าไปห้ามสุดท้ายแล้วก็ไม่ได้มีอะไรบานปลายนะคะ
ทีนี้พอคลิปนี้มันปรากฏออกมาทางสื่อโซเชียลเนี่ย
เราก็ต้องถามเจ้าของคลิปนะคะซึ่งเป็นลูกชายของคนขับรถตู้
เล่าแบบนี้ก่อนคู่กรณีเนี่ยฝากหนึ่งเนี่ยเป็นคนขับรถตู้โดยสาร
ซึ่งมากับลูกชายพ่อเป็นคนขับส่วนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็นคนขับรถเก๋ง
หนุ่มใต้มาสักครู่พลือพลือพลือนั่นแหละค่ะเป็นคนขับรถเก่งนะคะ
ลูกชายซึ่งเป็นคนถ่ายคลิปเนี่ยนะคะแล้วเอาคลิปนี้มาลงนะคะ
บอกว่าพ่อของผมเป็นคนขับรถตู้วันนั้นไม่มีผู้โดยสาร
ก็เลยนั่งไปกับพ่อหนุ่มขับรถเก่งคนนั้นไม่พอใจที่รถตู้ลักษณะคือ
ขับช้าขวางทางก็เลยปาดกันไปปาดกันมาแล้วสุดท้ายรถเก๋งปาดมา
บอกให้จอดจอดจอดบอกให้รถตู้จอดรถตู้ก็จอดค่ะแล้วลงมาหาเรื่องกันนะคะ
ส่วนตัวเขาเองเนี่ยก็คือลูกชาย เนี่ยไม่ พอใจเพราะ ก่อนหน้าที่จะกลายเป็นคลิป มี ฝ่ายพ่อผมว่า นานๆ
ชายคนขับรถเก๋งหนุ่มใต้ไปต่อยที่แขนพ่อ
ซึ่งพ่อของผมเนี่ยอายุมากแล้วนะคะแล้วยังไม่จบ
ชายคนขับรถเก่งเนี่ยจะเอาเรื่องพ่อให้ได้
พ่อก็ขอโทษไปแล้วหลายครั้งไม่ยอมเลิกราไม่ยอมจบ
แล้วสุดท้ายด้วยความโกรธคือมาทำพ่อของเขา
เขาก็เลยด่ากลับไปนะคะ
คนขับรถเก่งก็เลยโกรธโกรธก็เลยจะวางมวยกัน
แต่ว่าอย่างที่บอกไปเคราะห์ดีมากพลเมืองดีห้ามเอาไว้นะคะ
ก็เลยทำให้คนขับรถเก๋งขึ้นรถแล้วก็ขับรถออกไปนะคะ
เรื่องราวที่เกิดขึ้นไม่ได้แจ้งความรู้ไหมคะพ่อพูดว่าไง
พ่อบอกว่าต้องทำมาหากินอย่าเสียเวลาขึ้นโรงขึ้นศาลเลย

ส่วนลูกชายก็เอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้อยากให้เป็นอุทาหรณ์
ถ้าเกิดว่าใช้รถใช้ถนนต้องใจร่มใจเย็นนะคะ

ไปดูนั่งเลยไป ไปดูโฟกิ้งเลยโอ้ยิ่งหนักเลย ฮะ

อะไรนะฮะมาเลอีกแล้วมาจากมาเล